เรื่องนี้ก็ระวังเหมือนกันเรื่องตัวเลขคุณผู้ชมค่ะ
อย่าเผลอทุ่มเทมากเกินไป อันนี้เป็นคำเตือนจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
บอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นศิลปินที่มาแรงมากนะคะ
แล้วก็ถูกจับตามองตลอดเลย
ล่าสุดเขามีประเด็นมาอีกแล้วนะคะ
คือเขามีคนไปแซวว่าอุ้ยเจ้าแม่อุ้งอิ๋งเจ้าแม่อุ๋งอิ๋ง
โดยเฉพาะเรื่องตัวเลขจากงานบุญนี่แหละแซวกันเยอะเลย
ซึ่งทุกครั้งที่ไปก็จะมีมาฝากแฟนตลอดนะ
ทำให้หลายคนมาว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดไปแล้ว
งานนี้น้องก็รีบเอ่ยปากเลยค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวเลยว่า
ไม่อยากให้มองเธอเป็นเจ้าแม่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
มันหนุนกันมันน่ำกันนะ
หนูเนี่ยไม่ใช่เจ้าแม่นะไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกัน

น้องอุ๋งอิ๋งก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเองค่ะ
หนูเนี่ยเป็นคนธรรมดาไปฟังเสียงน้องกันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่บ่ทันได้เข้าวงการหล้าก็ไปจั่งซี้ซุมื้อจ้ะกับแม่ อันนี้ มันก็แล้วแต่โชคของ
พ่อแม่แม่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหลาก็อยากบอกพ่อแม่แม่ว่าหลาบ่แม่นเจ้าแม่ค่ะ เพราะว่า

เพราะว่า บ่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันนะจ๊ะ ไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันล่ะบ่แม่นเจ้าแม่เด้อจ้า อย่าเข้าใจ

เป็นหมอลำน้อยเป็นอีหลาน้อย

แต่มันยังยังบ่จบสักเทือค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงในโซเชียล

หลายคนคงเห็นเนี่ยน่ารักนะ

งานนี้ทางบอสโจเห็นก็ได้โพสต์ภาพน้องอุ๋งอิ๋ง

เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โห
คอมเมนต์สนั่นถล่มทลาย
มีทั้งชมแล้วก็มีทั้งตินะ

ให้แบบว่าได้ถกเถียงกันด้านล่างคอมเมนต์คุณผู้ชม
บอกเลยถกกันสนั่นเถียงกันลืมนะคะ
งานนี้ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งก็เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวว่า

คือวันนั้นเนี่ยแต่งหน้าทำผมกับพี่ที่ไปงานด้วยกัน
แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเหมือนปกติซูเมือเลย
ซึ่งก็ทั้งคอมเมนต์นะคะมีคอมเมนต์ลบแล้วก็มีคอมเมนต์บวกค่ะ
ยอมรับอุ้ยอุ้ยคอยแต่งแค่นี้อุ้ยคอมเมนต์หลายหลายคอมเมนต์แห้งแหงคุณผู้ชมค่ะ
น้องก็แบบงงเลยอะแต่ไม่เป็นไรคอมเมนต์ลบหนูก็ปล่อยผ่านนะคะพี่
ใดคือน้องเป็นตาหักอยู่โตจริงน้องก็เป็นอีหลาน้อย
น่ารักนะเอ็นดู